คุณผู้ชมคะมากันที่อีกหนึ่งความสูญเสีย
ครั้งยิ่งใหญ่ต้องบอกว่าเป็นความสูญเสียระดับโลกเลยนะ
ซึ่งคนในวงการบันเทิงของเรามีหนึ่งคน
ที่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณวิชัยค่ะ
นั่นก็คือพระเอกหนุ่มป้องนวัด
แล้วก็เคยร่วมงานกับคุณวิชาอยู่บ่อยครั้ง
ก็ได้ส่งความอาลัยถึงความสูญเสียในครั้งนี้

ซึ่งจริงวันที่ทราบว่าฮ อคุณวิชัย ตกเนี่ยค่ะ อืม

ป้อมบอกว่าเฮ้ยเมื่อสองวันก่อน
ยังบินไปคุยงานกับคุณวิชัยอยู่เลย

บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ